อันนี้เขาว่ากันว่าเขาเหมือนจะมีโชคมีลาบ

ปรากฏว่าไปเจอกับอึ่งเผือก
ก็เลยคิดว่าอึ่งเผือกเนี่ยจะต้องนำโชคแน่นอน

ชาวบ้านก็ไปดูกันโอ้โหมุงดูกันใหญ่เลย
ชาวบ้านทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุพากันไปดูอึ่งเผือก
เกิดมาโอ้โหกี่ปีอึ่งเผือกหน้าตายังไงไม่เคยเห็น
บุกไปดูกันที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปดหมู่สี่
ตำบลโคกยางอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะจ๊ะ

คือเขียนบอกเลย
นายชูวิทย์หม่งสูงเนินเจ้าของบ้าน
ออกไปจับอึ่งอ่างหลัง จากฝนตกครับ
แล้วบังเอิญว่ามีอึ่งอ่างเผือกกระโดดเข้ามาหาแงงแงงแงงอย่างเงี้ยก็เลยกลับมาบ้าน เอาอึ่งเผือกตัวนี้ เออ
กลับมาด้วยเอา มาชุบแป้งเลยคุณ อ๋อไม่ได้ชุบแป้งแหมด้วยความว่าเป็นอึ่งเผือกไงเขาก็เลยคิดว่าอึ่งเผือกเนี่ยกระโดดมาหาแบบนี้มาให้โชคไหม นี่ อุ้ยชุบแป้ง

เอาแป้งมาทาอึ่งก่อนนะแล้วก็จุดเทียนกราบไหว้กันเลย
ขอให้อึงอ่างเผือกตัวนี้โดนบันดาลโชคลาภก้อนใหญ่ให้หน่อย
คุณชูวิทย์นะหนุ่มที่จับอึ่งเผือกได้อะ
เล่าให้ฟังบอกว่ากลางคืนฝนตก
เขาก็คิดว่าจะออกไปหาหรือไม่ออกไปหาอึ่งดี
แต่ไม่รู้ว่าอะไรมันโดนจิตโดนใจ
จู่ตัดสินใจไปฉันต้องออกจากบ้านไปไปหาอึ่ง
ขณะที่ไปถึงเชิงเขาพนมรุ้ง
ช่วงที่กำลังใช้ไฟฉายส่องไปส่องมา
เขาเหลือไปเห็นสายตาแดงกำคู่หนึ่ง
สบตามาตอนแรกคิดว่าเขียดตะปาดหรือเปล่า
หรือผีโพงหรือเปล่า จู่พุ่งเข้ามา
ปรากฏว่าอึ้งอ่างเผือกตัวนี้
ไปฟังเสียงคุณพี่เขาดูค่ะ
ส่งไปเห็นตาเขาแดงโล่เลย

ผมก็นึกว่าเป็นในเขียดตะปาดตอนแรก ครับ

เขียดตะปาดปกติมันจะโดดสูงแต่เขา

ผมก็จับขึ้นมาเอ้า อึ่งเผือกนี่ว่ะ

อยู่แถวนี้มาก็นาน

ไม่เคยเห็นอึ่งเผือกชุบแป้งอย่างนี้เหมือนกันนะคุณเนาะ

ใจคอไม่ดีเห็นชุบแป้งอย่างนี้

ใช่เป็นแป้งคุณเห็นไหมเป็นแป้งเด็กเอามาทาอยู่
นี่คือพิธีรับขวัญอึ่งเผือก

อึ่งเผือกเนี่ยจะต้องมาให้โชคให้ลาบก้อนใหญ่แน่นอน
ตอนนี้ก็เลยกะว่าเลี้ยงเอาไว้ให้ดี

พ่อพันธุ์มันจะเป็นรายได้เสริมใช่ไหม
อาจจะเป็นสีอื่นนะน้องใบตอง
มีโอกาสที่จะเป็นสีอื่นแต่ว่าอาจจะขยายเพาะพันธุ์ไป

อึ่งครึ่งอ่าง เออแปลก

รอดูแล้วกันว่าจะเจอพ่อพันธุ์หรือเปล่านะคุณชนะนะ